งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

งานพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อเช้านี้
ถามว่าคนไทยรู้สึกยังไง
คนไทยมีคำหนึ่งที่จะอธิบายได้ง่ายที่สุด

เป็นการใจหายครั้งที่สอง

ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตใหม่ๆ
เราก็มาใจหายอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลานี้
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม
มาจนถึงวันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด วันครับ
ถามว่าในช่วงเวลา สามร้อยเจ็ดสิบแปด วัน
เป็นปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย
เป็นปรากฏการณ์ที่คนไทยไว้ทุกข์กันทั้งประเทศ
หลังจากนี้ไป คนไทยควรจะบันทึก
เหตุการณ์ให้ตกผลึกอยู่ในความรู้สึกนึกคิดยังไง
มีข้อสังเกตอะไรที่สำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ผมจะคุยกับศาสตราจารย์พิเศษทงทอง

คนไทยควรจะเก็บความทรงจำอะไรไว้บ้างครับอาจารย์
กับเหตุการณ์ที่หนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา
เมื่อกลางวันวันนี้นะวันนี้เราคุยกันตอนตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย ครับ
มีผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศ มามาคุยกับผม
และตั้งคำถามคล้ายๆกันกับที่ที่คุณสุภาพถามผมอะ
ว่ามีอะไรที่ผมผมอยากจะบอกอยากจะพูดบ้าง
ผมบอกว่าน่าจะมีอยู่สักสองเรื่องด้วยกัน
ปีที่ที่ผ่านมานะครับ

ทำให้ผมเห็นความเป็นครอบครัวใหญ่ของเรามากขึ้น
แต่ก่อนนั้นเราก็บอกประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยล่ะ
ครับ เรามีคนเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าเราไม่ไม่ได้สัมผัสกันโดยใกล้ชิด
เรามีมีเรื่องราวที่ต่างคนต่างทำเยอะแยะมากมาย ครับ
แต่ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย
ในช่วงเวลาแห่งการตั้งใจ
ความรู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกัน

จากจุดเดินทางของผมซึ่งเป็นที่
ที่รวมพลเพื่อจะเดินทางไปในงานพระราชพิธีช่วงบ่าย
ตั้งแต่นั่งรถลงด่วน

ผมรู้สึกว่ามีคนมากมายมหาศาลที่เดินอยู่ในท้องถนน

ทุกคนมาด้วยภารกิจเดียวกัน
คือการที่จะมามีส่วนร่วมจะมากจะน้อยอะไรก็แล้วแต่ในงาน พระราชพิธีครั้งนี้ครับ

ไปตามเส้นทางทั้งหลาย ร้านค้าริมถนน

ร้านขายรองเท้าเส้งจงอยู่ตรงนางเลิ้งอะ

มาตั้งโต๊ะมีอาหารแล้วก็มีน้ำ ให้บริการกับผู้คนทั้งหลาย

ปิดป้ายบอกเข้าห้องน้ำก็เชิญเข้าได้เลย

เป็นสิบสิบร้านที่ที่ทำอย่างนี้ ครับ
ผมขอแชร์อาจารย์ในฐานะคนอยู่กับข่าว
แล้วติดตามเรื่องการเมืองมา นะอาจารย์ครับผม
เราเกือบลืมไปแล้วว่าเมื่อสี่ห้าปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีความแตกแยกในทางการเมืองมาก
มีแบ่งเหลืองแบ่งแดงในหมู่บ้านเดียวกัน
ท้ายบ้านเป็นเหลือง หัวบ้านเป็นแดง

แล้ววันหนึ่งคนเหล่านั้นก็มาเข้าแถวร่วมสักการะพระบรมศพด้วยกัน

วันหนึ่งคนที่มีความแตกแยกเหล่านั้นลืมไปแล้วว่า
เคยแตกแยกทางความคิดทางการเมือง
นี่คือสิ่งที่เนี่ยแม้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ ครับ

ไม่ได้สูญหายไปไปข้างไหน
แล้วผมเห็นอะไรที่ที่ชื่นใจครับผม
เป็นต้นว่าข่าวเมื่อสองวันหรือวันเดียว
ก่อนหน้าถึงวันถวายพระเพลิง
ทรงเป็นห่วง เรื่องของ ผู้คนทั้งหลายที่ไปร่วมในงานพระราชพิธี

ที่ไปอดตลับขับตะนอน
อยู่ริมถนนเส้นทางที่จะมีริ้วกระบวน ครับ ฮะ
บนพื้นพื้นฟุตบาท ก็ ครับ

แล้วถึงเวลาก็ทนแดดทนฝนกันอยู่อย่างนั้น

ซึ่งจะทำให้นั่งสบายขึ้น

ที่มันมันมีในเวลากลางวันจะค่อยทุเลาเบาบางลง
อาหารเครื่องดื่มที่เป็นของพระราชทาน ไม่เคยขาดแคลน

อย่างที่ท่านผู้ใหญ่หลายท่านได้มีข้อมูลมาบอกกับสาธารณะว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือว่าพวกเราประชาชนเนี่ย
เป็นแขกคนสำคัญของพระองค์ท่าน
เรื่องของจิตอาสาท่านอาจารย์ครับ ตอนที่ในหลวงสิ้นใหม่
ผมคิดว่าคนไทยก็ไม่คิดว่าคนไทยจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอย่างนี้
จะไปตั้งซุ้มบริการอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มาแจกแจก
หมดกลับไปก็ไปทำมาใหม่
ใครมีอะไรก็มาให้กันใครมียาดมก็มาแจกยาดม
ใครมีพัดมาแจกพัด ใครมียาหม่องมาแจกยาหม่อง

ครับคือสิ่งที่ผมผมคุยกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปเมื่อเมื่อบ่ายวันนี้นะ
ว่านี่คือผมก็ไม่เคยเห็นนะและไม่คิดว่าประเทศไหนจะมีได้
ความรู้สึกร้อยรัฐเป็นเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีมีคนที่เรารักเหมือนกัน มีผู้ที่เป็นมิ่งขวัญของเราเหมือนกัน
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน ช่วงเวลาหนึ่งปี
และที่น่าสนใจสำหรับผมนะ คือมีคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ ครับ
ที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย ไม่ขาดตกบกพร่องไม่หล่นใครไปเลยนะ ครับ
คุณสุภาพผมอายุเท่าๆกัน เห็นท่านมาแต่อ้อนแต่ออกของเรา ฮะฮะ ครับ
เราก็ไม่แปลกที่เราจะจะรู้จักท่านมาก ครับ
ผมก็อาจจะมีความกังวลอยู่ในชั้นแรก
ว่าเขาเขาไม่ได้เกิดมาในยุคในสมัยที่เขาจะได้ได้รู้ได้เห็นอะไร ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็มีลูกศิษย์เยอะยังสอนหนังสืออยู่
ลูกศิษย์ก็อายุเฉลี่ยนะสิบแปดไปจนถึง ยี่สิบสองเนี่ยอยู่ประมาณนี้อยู่มหาวิทยาลัยล่ะ นะครับครับ
ถามว่าเมื่อเขาเมื่อเขาเกิดและเติบโตมาเนี่ย
พระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้านะแทบจะประทับอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะ
ครับ เพราะลองนึกดูว่าว่ากว่าเขาจะจำความได้เนี่ยครับ

ไม่รู้เลยว่ามีพระราชกรณียกิจอะไร
แต่ว่าเมื่อวานเขาก็อยู่ตามที่ต่าง
ทุกคนพยายามทำคนละมากที่สุดเท่าที่เขาทำได้
จริงอาจารย์ครับถ้าจะจะพูดถึงบุคคลหลายภาคส่วนนะ ผมขอ
ผมขออนุญาตอาจารย์ที่จะพูดถึงคนในวงการพวกผม

ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำให้คนรุ่นใหม่ได้รู้ว่า
ในหลวงของเราทรงทำอะไรมาบ้างกับประเทศนี้
แต่ละช่องเนี่ยเขาจะไปหาไปขุด ไปคุย อืม
ไปหาสิ่ง ที่ในหลวงทรงทำไว้ ใช่
เขาทำกันสุดฝีมือสุดฝีมือทุกช่องนะอาจารย์
ผมคิดว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่คนทำสื่อ
ทั้งโทรทัศน์ทั้งหนังสือพิมพ์ อาจารย์สังเกตไหมครับอ่าใช่ ครับ
เขาเหนื่อยยากลำบากกันมากนะครับ
สิ่งเหล่านี้มีมีคุณูปการนะหรือมีผลที่ยิ่งใหญ่ นะครับครับ ฮะครับ
ทำให้ให้เราได้ปลูกความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ
ปลูกความเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวกันอย่างที่ว่านี่แหละ นะครับ ครับ
ไม่มีช่องว่างระหว่างวัย จะเป็นคุณปู่คุณย่า ฮะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่ของของเรา คนรุ่นเราลงไปถึงรุ่นลูกหรือรุ่นหลานของเราเนี่ยครับ ครับ ฮะครับ
ทั้งหมดนั้นเราเราเราเข้าใจซึ่งกันและกันว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเรา

ต่อไป เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ที่จริงแล้วเนี่ย เอออืม
ท่านทรงตรัสมานานแล้วล่ะหลายครั้ง แต่อาจารย์สังเกตไหมว่า โอ้ย
เพิ่งมาเข้าหูคนไทยเอามากก็ ต้องเรียกว่าเข้าหู
คือหมายถึงว่ามาซึมซับเอาจริงก็ตอนที่ท่านไม่อยู่แล้ว
ก็อาจารย์สุเมธตันติเวชกุลท่านเคยท่านเคยพูด ไว้ไว้สองสามที่นะฮะ ครับ
บอกว่าคนไทยได้ยินแต่ไม่เคยฟัง คือได้ยินก็ผ่านหูไป ไม่เคยฟัง
แต่ว่าพอพอท่านไม่อยู่ขึ้นมาแล้ว ก็กลับมานั่งนึกตรึกตรองดูนะ สิ่งท่านเคยบ
ไปพูดกับเรานั้น มันมีความหมายมาก นี่เป็นประเด็นที่สองที่ผมพูดเขานะ กับกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อกี้เนี่ย ครับฮะ ฮะ

แล้วก็ครอบครัวของท่านก็ยังอยู่กับเรานะ ครับ
ประการที่สอง ถึงแม้งานถวายพระเพลิงพระบรมศพจะจบลงภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้
แต่เรื่องราวที่ที่เราได้ได้ได้รับทราบได้เห็นได้ประจักษ์
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจท่านคำสอนท่านเมื่อกี้เราคุณ สุภาพพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง ครับครับ
สิ่งที่ท่านทำให้เราดูเป็นเป็นตัวอย่าง สิ่งที่ท่านเคยเคย พูดกับเรา บ่อยครั้งมากในหลาย ๆ เรื่อง ครับ
เวลาเนี้ยผมเชื่อว่ามีน้ำหนักมากเลยล่ะ แล้วเราจะไม่ปล่อยให้หายเป็นอากาศธาตุไปหรอก
ครับ จะต้องเป็นสิ่งที่ อยู่ในอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ในการครองตนครอง ครองงานของเรา ครับ
ผมก็เชื่ออย่างนั้นอาจารย์ไม่เห็นเหรอครับเวลาไมโครโฟนของนักข่าวช่องไหนก็ตามแต่ ไปในวันข้างหน้าอืม
ไปถามคนที่มาที่สนามหลวงว่า นึกถึงพระองค์ท่าน คิดถึงยังไง
ก็บอกว่าจะทำตามรอยตามรอยพระองค์ท่านทั้ง นั้น ทั้งนั้น ครับ ครับผมอืมใช่ เออ ผม
ว่าสิ่งที่ท่านทำนะฮะมีตั้งแต่เรื่องมโหฬารพันลึก
กู้วิกฤตของชาติ ในในหลายครั้ง ซึ่งอย่างคนรุ่นผมเนี่ยคุณสุภาพก็เหมือนกัน ครับ ฮะ
เหตุการณ์ปี สองพันสามสิบห้า นะ มันก็เป็นวิกฤตครั้งสำคัญที่เราผ่านมาในชีวิตเรา ครับ
ไปย้อนดูพระราชดำรัสแล้วผมคิดว่า ไม่มีวันล้าสมัย
จะอยู่กับเราไปตลอดกาลได้ ท่านบอกเวลาคนเราทะเลาะกันเนี่ย ครับ
นี่โดยสังเขปนะฮะแต่ถ้าองค์ที่ถูกต้องแม่นยำ
ขอให้ท่านกลับไปหาอ่านเถิดแต่เท่าที่ความทรงจำของมนุษย์คนหนึ่งจะพอ
จะพอจงจำได้ ถ้าบอกเวลาคนเราทะเลาะกันเนี่ย
ขึ้นต้นใหม่ๆก็ยังพอเรารู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ครับ
พออยู่ไปอยู่มาแล้วลืมเหตุผลหมดเลย
อยากเอาชนะกันอย่าง ครับ ครับ ฮะ อยากชนะ อยากชนะอย่างเดียว นะฮะ แล้วก็
ใช้คำว่าไม่รู้ตีกับเรื่องอะไร
ถูกจำไม่ได้แล้ว เอาชนะเท่านั้นอะ ครับ
แล้วแต่ท่านก็ท่านบอกเรานะหนนั้นจะจำได้โดยการพอๆกันนี่แหละ ครับ
ไม่ว่าใครชนะก็แล้วแต่สำคัญคือประเทศไทยแพ้
ความสูญเสียมันเกิดขึ้นกับบ้านเมือง
แล้วจะภูมิใจอะไรถ้าชนะอยู่บนซากปลักหักพังของประเทศชาติ
นี่เป็นความรู้สึกที่ผมคิดว่า ยังยังอยู่ทุกเรื่อง
เอาล่ะอาจารย์ครับ เราไม่มีเวลาที่จะพูดมาก
วันนี้เนี่ย ไทยรัฐเขา เขาจัดช่วงเวลา น้อมถวาย บังคมลา
อาจารย์มีอะไรจะพูดปิดไทยตรงนี้ไหมครับ?

คนที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินไทย
พระองค์นั้นจะจดจำวันคืน
ที่ที่งดงามเหล่านั้นไว้ในจิตใจ
เพื่อเป็นเป็นพลังหล่อเลี้ยงชีวิต
หล่อเลี้ยงจิตใจของเรา

สำหรับเราจะเดินหน้าต่อไป บนเส้นทาง ครับ
ที่ได้ส่งนำทางไว้แล้ว
แล้วก็พวกเราจะช่วยกันสร้างเมืองไทยให้งดงาม
เหมือนอย่างที่ท่านมีพระราชประสงค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
ได้ทรงเป็นผู้นำของเราอยู่ในเวลานี้ในการ
ตามรอยพระยุคลบาทของพระมหาราช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์นั้นครับ
ครับ อาจารย์ครับฉากข้างหลังผมเนี่ย
อาจารย์จะเห็นเลยว่าเป็นฉากสวยงามมาก ฉากในห้องส่ง สามสี่ วันที่ผ่านมาของไทยรัฐ
เป็นฝีมือของศิลปินแห่งชาติคนหนึ่ง
ซึ่งบอกกับใครต่อใครว่าเขามีชื่อเสียงมาวันนี้
ประสบความสำเร็จมาวันนี้เพราะแรงบันดาลใจ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาจารย์เฉลิมชัยโกศิษฐพิพัฒน์
ครับผมสวยจริงครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ